เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีพลเมืองดี
อยู่ที่ซอยอนุสิบเจ็ดทีนี้เนี่ยผู้ต้องสงสัยเนี่ยตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นแม่หรือเปล่า
ก็เลยไปเชิญตัวแม่ของน้องมาสอบปากคำ
ทีนี้แม่ให้การบอกว่าน้องจริง ๆ แล้วเสียชีวิตตั้งแต่ หนึ่ง เมษาคุณคิดดูสิวันนี้ ห้า เมษาแล้วนะ เสียชีวิตตั้งแต่ หนึ่ง เมษา ห้าวันแล้วนะ
คุณแม่บอกว่าสาเหตุที่น้องตายเนี่ยเพราะว่าสำลักนมก็เลยเสียชีวิตนะคะแต่ว่าตำรวจเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ดูกรณีนี้กันหน่อยค่ะมีคนไปพบศพเด็กหญิงอายุขวบเศษ
ที่ตอนนั้นตอนเสียชีวิตนะคะที่ปากน้องยังมีจุกดูดนมคาอยู่เลย
แล้วก็มีขวดนมตกอยู่ด้วยในห้องพัดลมเองก็ยังเปิดทิ้งไว้
ภายในห้องจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องพักชั้นสองของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้วค่ะ
ซึ่งอยู่ในซอยอนุสิบเจ็ดเขตสวนหลวง ผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์เนี่ยให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้พักอาศัยห้องข้างเขาได้กลิ่นลักษณะเหมือนกลิ่นเหม็นเน่า
เลยตัดสินใจปีนขึ้นไปด้านหลังแล้วก็ใช้ไฟฉายส่องลงมาดู
ก็เห็นนะคะเห็นพัดลมเนี่ยยังเปิดอยู่แล้วก็มีน้องเนี่ยน้องผู้เสียชีวิตเนี่ย
อยู่ข้างตอนนั้นคิดว่าน่าจะมีคนอยู่แต่พอไปเคาะประตูห้อง
แล้วก็ตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบรับค่ะตัดสินใจงัดห้องเข้าไปดู
โอ้โหต้องพังงะเลยไปเจอกับศพน้องนะคะทีนี้ความคืบหน้าเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ
พนักงานสอบสวนสนคลองตันก็ได้เชิญเจ้าของอพาร์ทเมนต์ก็คือ
นางจุธารัฐสุวรรณนิตแล้วก็คุณแม่ของน้องผู้เสียชีวิตอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่สอบปากคำเสร็จสิ้น
คุณตำรวจเนี่ยก็ได้นำผู้หญิงคนดังกล่าวที่อ้างว่าเป็นแม่ของน้องเนี่ย
ออกไปทางประตูหลังของสอนอเพื่อนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
จากนั้นก็นำกลับมาที่สอนออีกครั้งมาสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม
ระหว่างเดินเข้าห้องสืบสวนนะคะแม่ของเด็กเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยดูนะ
ใช้ผ้าปิดบังใบหน้าแบบนี้ค่ะแล้วก็สื่อก็พยายามถามนะ
ถามข้อมูลต่างแต่ก็ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อใดนะคะ
พันตำรวจโทนิรันดร์โสมะคุณานนท์รองผู้กำกับสอบสวนสนคลองตันบอกว่า
เบื้องต้นผู้หญิงคนดังกล่าวให้การยอมรับบอกว่า
เด็กที่เสียชีวิตภายในอพาร์ทเมนต์เป็นลูกแท้ของตัวเอง
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตแม่แม่ของน้องเนี่ยอ้างบอกว่าน้องสำลักนม
แต่พนักงานสอบสวนบอกว่าก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะเนื่องจากว่าเด็กเนี่ย
พอไปตรวจสอบแล้วไม่มีเอกสารการแจ้งเกิด ค่ะ
เจ้าตัวบอกอีกด้วยนะคะว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาไม่เคยสูงสิง
หรือพูดคุยกับคนข้างห้อง
เพราะแต่ละวันก็ยุ่งกับการทำงานแล้วก็หลังเลิกงานก็ดึกแล้วนะคะ
หรือไม่เคยรู้เลยว่าเธออาศัยอยู่ที่นี่ด้วย
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงต่าง
เพราะยังติดใจว่ามันก็น่าสงสัยนะ
ช่วงสองปีที่ผ่านมาทำไมไม่มีใครเคยพบ
หรือรู้จักผู้หญิงคนนี้แม้แต่รายเดียว
มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ขณะนี้นะคะตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาใดได้
เนื่องจากว่ายังไม่สามารถยืนยันได้ว่าแม่ ที่เขาอ้างว่าเป็นแม่เนี่ย
เป็นแม่ลูกกันจริงหรือเปล่าอันนี้หนึ่งนะ
หลักฐานก็ยังไม่เพียงพอที่จะไปแจ้งข้อกล่าวหา

เป็นแม่เด็กค่ะคุณผู้ชมมาเช่าห้องนี้ได้สักประมาณสองปี
โดยมาเช่าเพียงลำพังแล้วก็ทุกเดือนเนี่ย
วิธีการชำระค่าเช่าของเขาก็คือโอนผ่านธนาคาร
ที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้ก็ไม่มีการพูดคุย
ไม่มีใครรู้นะคะว่าเจ้าของห้องห้องนี้คือใคร
แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าในห้องมีเด็กอยู่
คือที่เธออ้างว่าลูกเสียชีวิตเนี่ย
บอกแบบนี้นะคะบอกว่าลูกเสียชีวิตตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
และหลังลูกเสียชีวิตก็ยังกลับมานะ
ย้อนกลับมาดูศพหนึ่งครั้งหลังจากนั้นก็หลบหนีไป

คุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวเราตามกันต่อให้ค่ะ